มาดูเรื่องที่ผมโปรยเอาไว้แล้วก็มีอยู่ในจอด้านหลังด้วย
ช็อกช่วยหมูป่าถูกหมาขย่ำแต่เข้าไปแล้วไปเจอ
ผู้หญิงสติไม่ดีโดนข่มขืนอยู่
คุณผู้ชมฮะไปดูบรรยากาศตอนนั้นก่อน
หมูป่าพวกนี้นะคะเป็นหมูป่าจริงนะ
แจกฟรีนะแจกฟรี
สำหรับคนที่จะเอาไปเลี้ยงดูนะ
เนี่ยมีคนจรจัดอยู่
ใช้ชีวิตเหมือนลุงเลย โอ้โห นอนฟังเพล
หมูนอนฟังเพลงนะคะ
อู้ตายสมาร์ท ตายแล้วเมื่อกี้นี้
มีใครเห็นไหมมีคน มีคน โป๊อยู่ นะคะ
เค นี่นะคะ
ไม่ดีเลยอะขอโทษนะคะ

ดูทันไหมถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังคุณผู้ชมฮะ
มันไม่น่าเจอแล้วไม่น่าเกิดขึ้น
คือเธอบอกว่าเธอเห็นคนโป๊อยู่ในตึกล้างนั่น
คือเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้เลยคือตอนแรกผู้หญิงคนนี้นะ
ชื่อนัทเธอเป็นแอดมินของเพจทุนหัวของเบา
ที่อยู่ในหมู่บ้านร้างที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ

มันถูกหมาจรจัดกว่าสองร้อยตัว
มาจากไหนก็ไม่รู้โอ้โหเยอะขนาดนี้
มากัดมากินลูกหมูป่านะฮะ
ตอนนี้เนี่ยหมูป่าฝูงนี้กำลังขาดแคลนอาหารด้วย
พอมาเจอ เรื่องที่ มันสลดยิ่งกว่า เพราะ ว่าเธอ แพนกล้องเข้าไปใน ตึกร้าง ครับ เราจะ ดูแลก็ใครที่อยากได้หมู จริงๆ มีพื้นที่ให้หมูวิ่งเล่น
เห็นคนแก้ผ้าอยู่ครับเป็นชายหญิงคู่นึง
กำลังมีเพศสัมพันธ์กันครับคุณผู้ชมฮะ

นี่ครับเราพยายามวงให้ดู
คือคนในพื้นที่เล่าบอกว่าที่เธอเห็นนั้นเป็นผู้หญิงที่สติไม่ดีฮะ

จะมีผู้ชายเนี่ยแวะเวียนมามีเพศสัมพันธ์ทั้งวัน
วันหลายหลายรอบด้วยตั้งแต่เช้ายันค่ำนะฮะ
โดยเฉพาะผู้ชายที่เป็นคนขับรถสิบล้อในพื้นที่

เธอถามว่ามันเป็นการขืนใจหรือเปล่า
คนในพื้นที่ตอบว่าคงจะไม่ใช่
อ้าว แล้วมันเป็นยังไง อ้าว สมยอมเหรอคะหรือยังไง

จะได้เงินจากผู้ชายที่มาเวียนเหมือนมาใช้บริการเธอ
คุณรู้ไหมสิบบาทยี่สิบบาท
บอกว่าเรื่องนี้มันไม่ควรปล่อยผ่านนะครับ
เป็นการกระทำต่อคนสติไม่ดีนะครับ
แบบนี้เนี่ยเธออยากให้ตำรวจท้องที่มาตรวจสอบแล้วมาช่วยเหลือครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นผู้หญิงสติไม่ดี
ก็สติไม่ค่อยดีแล้วก็ถูกผู้ชายอะเข้า
มาเวียนข่มขืนอยู่อย่างนี้ทั้งวันทุกวันตลอดเวลา
แลกกับเงินสิบบาทยี่สิบบาท
เดี๋ยวตำรวจมาแล้วเราจะทำอะไรกับเขาได้บ้าง
ตอนนี้เราก็อยู่กันห่างอย่างห่วงก่อน
เพราะว่าเราไม่กล้าเข้าไปตรงตึกคอนกรีตนั้น

ก่อนผมจะอ่านต่อผมถามพี่ต้นพี่ปุ้ย
คุณผู้ชมเคยเห็นตามท้องถนนที่มีผู้หญิงลักษณะสติไม่ดี
เดินถือนั่นถือนี่แล้วท้องโตไหม

มันเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ
คือเธอเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็ถูกผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้

แอดมินทูลหัวของบ่าวตกใจมากครับ

ตำรวจมีข้อมูลของสติ ของผู้หญิงสติไม่ดีคนนี้นะครับ

แดงเนี่ยอายุยี่สิบเก้าอยู่ในพื้นที่นี้มา สี่ห้า ปีแล้ว
เสพยาจนสติไม่เหมือนเดิม

พอจะเผาบ้านตัวเองปั๊บคนในบ้านก็เลยไล่ออกมา
เมื่อตำรวจกับแอดมินเพจทูลหัวของเบา
เข้าไปพูดคุยกับแดงผู้หญิงสติไม่ดีคนนี้
ก็เลยประสานนะครับความช่วยเหลือเบื้องต้นให้
เดี๋ยวจะส่งไปโรงพยาบาลก่อนตรวจโควิดก่อนช่วงนี้
จากนั้นก็จะประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม

ส่งรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาต่อไปนะครับ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวตำรวจจะติดต่อไปทางครอบครัวนะครับ

นี่แหละฮะโอ้ความจริงที่โหดร้ายครับ